มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะแต้ว
นี่แหละอย่างที่พี่แจ๊คยืนเต้นยืนร้องอยู่
เสิร์ตพี่เบิร์ดไงไปดูอยู่ คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดที่ผ่านมาแต่เห็นว่าแต้วเนี่ยได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีไป
สวยมาก ด้วยนะคะแต่ว่าเห็นว่ามีเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ไปดูกันครบแก๊งครบ
ใช่แต่ว่าแฟนเขาไปนี่ ไปเชียร์ ไปฟังกันไหม พี่ต้นไปนะ นี่แหละ มีการโชว์แซ่บจัดเต็มขโมยซีน
ทุกแขกรับเชิญเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ค่ะ
ชอบมากสนุกมากเลยค่ะไม่ไม่อยากให้จบเลยค่ะ
แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดที่ตอนนั้นจะทำได้
วันแรกที่รู้เลยค่ะแบบตอนที่ที่รู้แบบเอ๊ะแม่ฟังผิดหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอได้เข้าไปคุยอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พี่เบิร์ตเองก็มาแบบมาต้อนรับค่ะมาแบบว่าให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมาก
คุณต้นว่าไงบ้างคะกับ feedback โชว์เรา
ตอนนี้พี่ต้นเต้นเป็นแล้วค่ะ เหมือนโค้ชเลยแบบว่า พร้อมนะ พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดูทุกรอบไหมคะ

ก็แต่ว่าไม่ได้ดูแบบนั่งดูจริงจังเหมือนเขาจะดูจากหลังเวทีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะแฟนสวยขนาดนี้เนาะส่วนกระแสแก๊งเฟอร์บี้ที่ถูกจับตาไม่เลิกค่ะ
แต้วจะยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้กระทบอะไรกับความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนแต่ก็ไม่วายถูกโยงไปค่ะ
บอกว่าเพื่อนได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งทีนะคะทำไมไม่เห็นแมทไปให้กำลังใจเหมือนเพื่อนร่วมแก๊ง

อะไรยังไงไม่รู้แหละเอาไปฟังแต้วดีกว่าค่ะ

คือเราเชิญไปเยอะมากด้วยความที่เราแบบอยากให้ทุกคนได้มาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนแบบกระจัดกระจายมากเลยก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกมาไม่สะดวก
คือแต้วว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจับตาอยู่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าสำหรับเราก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างอยู่แล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อนมันน้อยลงไป
ติดคิวเซ็นปฏิ
ใช่นะคะ แต่เพื่อนคนอื่นก็เซ็นนะแต่เขาก็มา
ก็มีหลายวันนะคุณผู้ชมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตอาทิตย์นี้ก็มี สาม วันกลับมาสิจ๊ะ
แต่รู้สึกว่าแขกรับเชิญอาทิตย์นี้จะไม่ใช่แต้วแล้วนะเขาไม่ให้บอกว่าเป็นเบลล่าอุ้ยเอาบอกไปแล้วไม่เป็นไรคุณผู้ชม